กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง ซึ่งตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ร้าน Eighty Twenty
แต่ก่อนที่จะเดินหน้าฟังความรู้กันต่อ ทวนความจำกันสักนิดว่าช่วงที่แล้วเราปิดเบรกไปด้วยเรื่องราวของเส้นพาพาเดเล่
เชื่อว่าแฟนๆรายการน่าจะไม่คุ้นหูกันสักเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะคะ
มาเล่าเส้นเป็นเรื่องเลยนำความรู้ดีๆของเส้นพาพาเดเล่มาฝากกันค่ะ
เส้นพาสต้าที่ชื่อว่าพาพาเดเล่นี้นะคะมาจากคำว่าพาพาเรตที่แปลว่าการรับประทานอย่างมูมามค่ะ
เนื่องจากเป็นการทำเส้นที่ค่อนข้างง่าย เพราะเมื่อผสมส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกัน
และนำมารีดให้เป็นแผ่นยาวแล้วก็จะนำมาตัดให้มีความกว้างประมาณสองเซนติเมตร
หรือจะตัดตามความชอบก็ได้ เพียงเท่านี้ก็สามารถนำไปปรุงเป็นเมนูพาสต้าหลากหลายสไตล์ได้แล้ว
โดยเมนูที่นิยมนำไปปรุงกันนั้นนะคะจะเป็นพวกครีมซอสต่างหรือแม้กระทั่งซีฟู้ด
เพราะลักษณะพิเศษของตัวเส้นเนี่ยค่อนข้างหนาทำให้ดูดซับและเป็นที่เกาะของซอสได้ดี

ทำงานร่วมกันครับ ครับอันนี้ก็ทำงานที่ร้านฝรั่งเศสที่ที่แถวอโศก ครับ ทำงานด้วยกันเลย อ๋อ
แล้วก็ไปเจอเขาเราก็ทำงาน ด้วยกันสักพักหนึ่ง
แล้วก็ตอนนี้ผมมาเปิดร้านแล้วก็ผมก็ไปไปไป ดึงตัวเข้ามา ไปดึงตัว
ก็คือเชฟนิวเนี่ยทำงานอยู่ร้านฝรั่งเศส แถวอโศก ในเมืองไทยนี่แหละ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือทำงานอยู่ต่างประเทศเหมือนกัน อยู่ที่ไหน ครับ แถวอโศก ครับผม เออครับผมครับอยู่นิวซีแลนด์ครับ ที่เดียวกัน อยู่เมืองอะไรฮะอยู่เมืองอะไร ฮามิลตันผมอยู่ อ๋อเออแฮมิลตันครับ
เล่นกับเดนดินอะโอเควันนี้เมนูที่เราทำชื่อเมนู เอ่อ prawn pasta pappardelle
ครับ Thai infused sauce Prawn pasta โอเคเรามาดูในเรื่องของเส้นก่อนแล้วกันนะครับขอดูเส้นหน่อยได้ไหมครับ ครับได้ครับอันนี้เรียกว่าเส้นป
ใช้เครื่องตัดแต่ว่าจะใช้ แฮนคัด แฮนคัดครับ อ่าฮะใช้มือตัดเองคือเป็นเส้นสดที่ทำเองด้วย
ครับผม ใช่ครับ อันนี้ทางร้านทำเองด้วย
วัตถุดิบพิเศษที่ทางร้าน Eighty Twenty เลือกใช้ในการทำเส้นพาสต้าก็คือ
ซาโมลิน่าซึ่งเจ้าซาโมลิน่านี้นะคะเป็นแป้งชนิดหนึ่งที่ได้จากการนำส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อ
มาบดหยาบๆด้วยวิธีพิเศษ โดยในซาโมลีน่าจะมีปริมาณโปรตีนและกลูเตนค่อนข้างสูงค่ะ
ซึ่งจะทำให้พาสต้าได้เนื้อสัมผัสที่เหนียวนุ่มและช่วยให้ซอสเกาะเส้นมากขึ้น
ซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของวัตถุดิบนำเข้าที่ทางร้านเลือกมาใช้กับเมนูนี้
ตัวอื่นก็คือส่วนผสมของซอสใช่ไหม ซอสสำเร็จหน้าตาเป็นยังไง ครับ
ครับเสาสำเร็จหน้าตาอย่างนี้นะครับ เสาสำเร็จเป็นอย่างนี้สีเขียวๆนะฮะ
เป็นกลิ่นสมุนไพรเนอะ ครับผมมีผักชีใบเลื่อย ใบโหระพา ผักชีใบเลื่อย โหระพา
กระเทียม ครับแล้วก็น้ำสต๊อกผักครับ เอามาปั่นด้วยกันครับ กระเทียม น้ำสต๊อกผักเอามาบดรวมกัน
นี่ก็คือเป็นส่วนผสมที่บอกว่าไทยวัตถุดิบไทยที่หาได้แถวนี้นะครับผม
แล้วตัวพวกนี้เอามาทำอะไร อันนี้เป็นเครื่องปรุงพิเศษนะครับก็จะมี
เกลือพริกไทยนะครับพริก ป่นฮะ พริกชี้ฟ้า อ่า อืม อืมพริกชี้ฟ้า
ใบโขลภาไว้ตกแหล่งจานนะครับอืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
เจียวก็ดูดูแล้วมันก็เป็นเหมือนอาหารไทย ใช่ใช่ครับ
คือคือเราเราเหมือนที่ผมบอกตอนแรกว่า
ลาเรามองวัตถุดิบไทยเนี่ยเราก็สามารถเราเอา
ใช้ ที่เราเรียนรู้มา อะไรที่เราทำมามาก่อน
เทคนิคอะไรอย่างเรามามองวัตถุดิบไทย
ที่ตีตีตีแตกต่าง
จากเชฟคนอื่น ใช่ ครับผม เทคนิคฝรั่ง แต่วัตถุดิบไทย นี่ต่างหากแล้ว
กุ้ง ต้องเก็บในตู้เย็นตลอด อะทีนี้เราก็พร้อมจะทำแล้ว วิธีการทำเดี๋ยวเชฟทำไม่ทาน ต้องเก็บในตู้เย็นนะครับ อุณหภูมิปลอดภัย
ทดชอบนะครับ
Herb Sauce ครับ ชื่อยาวเหลือเกิน
ผสมผสาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ฝรั่งนะฮะ มาลองกันดูนะครับผม
เปปาเล่ก็คือชื่อของเส้นนั่นแหละ
เป็นเส้นสดที่ทางร้านเนี่ยทำเองขึ้นมา
สมผสานกับซอสที่มีกลิ่นอายแล้วก็ส่วนผสมของไทยนะฮะ
ตอนแรกคนมองวัตถุดิบนึกว่าจะทำผัดไทยจริงๆไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่

สัมผัสแรกเลยจะมีความหอมของเนยก่อน
เราให้ตามด้วยกลิ่นสมุนไพรต่างของไทยนะ
ใช่ไหมแล้วตัวเส้นนี่ก็มีความกรุบกรอบ
คือไม่เละไม่แข็งจนเกินไป
และไอเดนเต้ว่ามันกรุบกรอบนะครับ
แล้วปิดท้ายด้วยรสเผ็ดของพริกตามมาทีหลังเลย
ก็เป็นการผสมผสานที่ลงตัวจะมีกลิ่นอายของตะวันตกนิดในเรื่องของเนยตัวนี้
ครับซึ่งฝรั่งน่าจะชอบแล้วจบด้วยความเป็นไทย

ไม่ธรรมดา นี้ต้องถามถึงเมนูของร้านเนี่ยบอกว่าพาสต้าแต่ละวันก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใช่ไหม แต่แล้วเมนูพาสต้าที่ ครับ ครับผม
มีของที่ร้านเนี่ยมีเส้นอะไรบ้าง เราดูว่าวัตถุดิบวันนั้นเรามีอะไรบ้าง แล้ว อืม

เข้ากับซอสที่เหลือต่างด้วยวัตถุดิบต่าง

เส้นติดกับซอสได้เยอะกว่า เส้นที่ทางร้านทำสดแต่ละวันมีอะไรบ้างครับเชฟ
ทำสดเลยเหรอ อ่าสปาเกตตี้ก็ทำสดครับ
ครับผม แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ฮะ

ชนิดเลยครับนี่คือเป็นเส้นที่ทำมาอยู่ประจำ
แล้วตัวซอสล่ะซอสที่เรามาทำ

เปลี่ยนทุกวันอยู่แล้วเราทำไม่ซ้ำกัน
แล้วบางทีเราก็ให้มานั่งคุยกันว่า

ใช้ความสร้างสรรค์ของแต่ละคนมารวมกันนะครับ
หมายความว่าซอสที่มาทานในที่นี่ไม่ค่อยซ้ำเลย ไม่ซ้ำ
ไม่ไม่ซ้ำครับ โอ้เยอะมากเลยครับตอนนี้ ทำไปกี่ซอสแล้ว เยอะมากเลย คือ เยอะเยอะมากครับ

ตายตัวเลย ไม่มีตายตัว จะเปลี่ยนไปเรื่อย ๆแรงบันดาลใจในทางการทำแต่ละซอสมันเกิดจากอะไรบ้าง ไม่มีครับ ก็อย่างเช่น
เราไปดูตลาดเราไปเห็นวัตถุดิบเราก็เอามาคิด
อันนี้จะเข้ากับไก่ไหมอันนี้จะเข้ากับ
ทั้งหมดแล้วเราก็มาตัดสินใจว่าเอออันนี้ดีไหมหรือไม่ดี ที่ทำ

ก็ถือว่าดีระดับหนึ่ง
แล้วก็ที่เราเพิ่งเปลี่ยนเมนูใหม่ด้วยครับเราเราจะจะใส่ความเป็นไทยเอาของวัตถุดิบมากขึ้น
เน้นมากขึ้นแล้วก็ยังคงความเป็นไทยอยู่ในในแนวของเรา
แต่ว่าพาสต้าตัวนี้หลังจากที่เราขายเป็น daily pasta ทุกวันเราจะขายแค่เป็น brunch
อนาคตมีการปรับเปลี่ยนขยายร้านอะไรเพิ่มเติมอีกไหม?
ก็คือแน่นอนว่าเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนหกคนที่มีความสามารถที่หลากหลาย
คนมีความสามารถทางด้านการทำอาหารแล้วก็มีประสบการณ์พอสมควร
พอเปลี่ยนร้านก็จะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อย
ก็จะเอาสิ่งที่เรามีมาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อย
นี้เราตั้งอยู่ที่ซอยเจริญกรุง ยี่สิบหก นะครับ

เปิดทุกวันครับยกเว้นวันอังคารนะครับ

จะเปิดหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ

แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เราจะขายบรันช์นะครับ

กลางวันทำอะไรกันอะ เตรียมของเพราะว่าต้องไปดูว่า อ่าเตรียมของ

โอเควันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
สองคนนะคะเขาก็สัญหาเมนูสุดสร้างสรรค์มาฝากแฟนๆตลอด
ว่าแต่วันนี้จะเป็นเมนูอะไรนะ
ไปพบกันในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
มาแล้วครับเชฟโอ้โหเชฟ

บ้านเรามันเป็นเมืองร้อนครับพี่มันก็ต้องร้อนอย่างนี้
เอางี้ดีกว่าผมทำอะไรแบบเย็นๆให้กินดีไหม

บะหมี่เย็นเต้าหู้นมสดเกาหลี
เริ่มขั้นตอนการทำเลยดีกว่าครับเชฟครับ
ขั้นตอนแรกเราต้องทำน้ำซุปก่อนนะครับ
เรียกหานมนะฮะก็ต้องนมกระป๋องนี้แหละครับ

ซึ่งมีความเข้มข้นหอมมัน
นำไปใช้แทนครีมหรือกะทิก็ได้นะครับ
มีนมข้นจืดคาเนชั่นกระป๋องเดียว

ใช่แล้วครับพี่น็อตแต่นอกจากอร่อยได้หลากหลายแล้วนะครับ
ก็ยังไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะครับ

เชฟอย่างผมก็เลยต้องมีติดครัวไว้ไม่ให้ขาด

นี่เลยครับผมเราเข้ามาปั่นกับเต้าหู้

เราใช้เลือกใช้เส้นราเมงนะฮะ

หมี่เย็นกันมาฝากด้วยเหมือนกันนะฮะ อ่า

คนญี่ปุ่นนิยมทานบะหมี่เย็นในช่วงหน้าร้อน
เพื่อสร้างความสดชื่นให้กับร่างกาย

มีสาลีแตงกวาเป็นต้นนะฮะ

เมนูนี้ของเรานะฮะก็คือเมนูที่ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศญี่ปุ่น

ชื่อว่าดูบูคงกุ๊กสู่

มากนะครับเชฟครับ อืมแล้วได้กลิ่นนมกับเต้าหู้เบาๆด้วย นะฮะไหนลองชิมหน่อย ครับผมเออเออ
ใช่ใช่ใช่พี่ต้องลองชิมก่อน

โอ้โห พี่น็อตครับ รสชาติดี แล้วก็ตัวเต้าหู้นมสดเนี่ย สัมผัสได้ถึงความนุ่มนวลละมุนลิ้น
เรียกได้ว่าอร่อยลงตัวมากๆเลย
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ ชมก็สามารถลองทำเองที่บ้านได้นะครับง่ายๆแบบนี้นะครับเพียงแค่มีนมข้นจืดคาร์เนชั่นติดบ้านไว้เท่านั้นเองนะครับผม เอออ่า
สัปดาห์หน้าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมครับเชฟครับ